คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะในโลกออนไลน์ก็พูดถึงเยอะมากนะคะ
จากกรณีเมื่อสามเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดสุพรรณบุรี
ไปตรวจสอบมูลนิธิข้าวขวัญสุพรรณบุรี
พบว่ามีการลักลอบปลูกกัญชามีกัญชาบดแห้ง
มีน้ำสกัดกัญชามีต้นกล้ากัญชาเนี่ยสองร้อยกว่าต้น
นี่คือเมื่อสามเมษานะฮะอันนี้คือวันที่ไปตรวจสอบนะอันนี้ทีเนี้ยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบเขาก็ควบคุมตัวคนในมูลนิธิแห่งนี้ไปสอบถาม
เขาก็บอกว่ากัญชาเหล่านี้เนี่ยเป็นของกรรมการบริหารมูลนิธิ
ชื่อว่านายเดชาสิริพัฒน์ เขาปลูกกัญชาสกัดกัญชา
เพื่อที่ทดลองในการรักษาโรคมะเร็งแล้วก็เคยให้ผู้ป่วยไปทดลองใช้แล้วด้วยหลายคน
แต่ว่ากรรมการบริหารมูลนิธิไม่อยู่ไปต่างประเทศ
ว่าเดินทางไปประเทศลาวเดี๋ยวสามสี่วันจะกลับ
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้ากลับมาก็ต้องควบคุมตัวดำเนินคดี
ส่วนเจ้าหน้าที่ในมูลนิธิก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดี
นายพรชัยชูเลิศหรืออาจารย์สงฆ์เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินี้นะคะ
ถูกตั้งข้อหาผลิตและครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทห้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือเรื่องนี้คนก็วิจารณ์เยอะว่าต้องถึงขั้นควบคุมตัวเลยเหรอ
เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการนิรโทษกรรมไม่ใช่เหรอ
ใครมีกัญชาไว้ในครอบครองเนี่ยให้ไปแจ้งได้ที่ทางออย ภายในวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
มันยังไม่ถึงเวลาเลยมันยังมีเวลาในการแจ้ง
ดังนั้นคุณไปจับเขาตอนนี้มันทำได้เหรอ
นี่นะคะก็เป็นชุดปปศก็ถูกมองไปว่าเอ๊ะ
เพื่อจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับใครที่เขากำลังเตรียมตัวจะเป็นผู้ผลิต
อะไรเกี่ยวกับกัญชาหรือเปล่า
ฟังทางเลขาธิการปปศชี้แจงหน่อยค่ะ
ก็ยังเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าอยู่นะครับ
ผู้ที่ดำเนินการใดเกี่ยวกับกัญชา
ไม่ว่าจะเป็นการผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายครอบครองหรือเสพ
ยังเป็นความผิดอยู่ถ้าไม่ได้รับอนุญาตนะครับ

อย่างที่ผมเรียนย้ำนะครับคือ

แต่ในขณะเดียวกันยังเป็นยาเสพติดให้โทษ

การไม่ขออนุญาตก็เท่ากับผิดกฎหมาย
ในส่วนของการดำเนินการเนี่ย
เมื่อพบว่าครอบครองสิ่งผิดกฎหมาย
ก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนหรือกระบวนการยุติธรรม
ผู้ที่มีความประสงค์นะครับ

จะดำเนินการใดเกี่ยวกับกัญชานะครับ
ไปยื่นขออนุญาตนะครับหรือแจ้งขอครอบครองไว้นะครับ

ซึ่งโดยระยะเวลาก็จะสิ้นสุด
ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ

ก็รู้ว่าเขามีเพื่อการแพทย์ทดลองรักษาโรคมะเร็ง
คุณไปควบคุมตัวเขาก็ให้เวลาเขาสิ
อีกตั้งเป็นเดือน๑๙พฤษภา
ให้เขาไปแจ้งการครอบครองไม่ได้เหรอ

แต่คุณต้องมาแจ้งไง

เพราะฉะนั้นคือคุณมีหน้าที่จะต้องมาแจ้ง ค่ะงั้น
เมื่อคุณไม่มาแจ้งแล้วไปตรวจสอบพบ
ก็ถือว่าคุณมีความผิดไงอันนี้ในมุมที่ปปศ ที่ปปศบอกนะ
แต่โลกออนไลน์เนี่ยเลยมีเซฟไงเซฟเดชาเห็นไหม
เขาก็พยายามออกมาช่วยเหลือว่ายังไม่ถึงเวลาที่ต้องดำเนินคดี
คุณจับคุณรู้ว่าเขามีก็ให้เวลาเขาสิ
ยังมีเวลาให้เขาไปแจ้งการครอบครองกับออย
เพจเฟซบุ๊คมูลนิธิชีววิถีหรือไบโอไทยนะคะ
ก็โพสต์ข้อความแสดงความเห็นบอกว่า
แจกจ่ายยาจากกัญชาเพื่อรักษาคนที่ป่วยไข้
แสวงหาประโยชน์อะไรเนี่ยไม่ควรจะถูกจองจำแม้แต่วันเดียว
แต่อาจารย์ทรงพรชัยชูเลิศเจ้าหน้าที่มูลนิธิขวัญข้าวกลับถูกควบคุมตัว
ถูกคุมขังหกวันแล้ว
มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
มูลนิธิชีววิถีตอนนี้รวบรวมเงินบริจาคได้ยอดกว่าห้าแสนบาทแล้วนะคะ
ตามที่ตำรวจกำหนดเป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวค่ะ
ก็เลยขอเชิญชวนประชาชนผู้ป่วยที่ต้องการเข้าถึงยา

ที่ประกาศนโยบายสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์
มาร่วมให้กำลังใจและร่วมเป็นสักขีพยาน
การขอประกันตัวต่อสารจังหวัดสุพรรณบุรี
ในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมง
ทีนี้ค่ะถ้าพูดถึงพักการเมือง
ที่เขามีนโยบายสนับสนุนเรื่องของกัญชาเสรี
ก็คือพักภูมิใจไทย
คือตั้งแต่ต้นเลยที่มีการเข้าไปตรวจค้นในมูลนิธิ

หัวหน้าพักคุณอนุทินชาญวีรกูลเขาโพสต์เลยนะ

ขอรับผิดชอบช่วยเหลือในเรื่องของการประกันตัว

นายสุภาชัยใจสมุทรรองเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยบอกว่า
ได้รับมอบหมายจากทางพักภูมิใจไทย
ให้ไปช่วยดูเรื่องของรูปคดีและประกันตัวในวันพรุ่งนี้

ก็ยังไม่รู้ว่าสารจะให้ประกันตัวในวงเงินเท่าไหร่
แต่เท่าที่คุยกับฝ่ายกฎหมายยังไม่ถึงขั้นต้องไปบุกจับกันนะ
เพราะยังมีเวลากฎหมายให้โอกาสคนครอบครองไปแจ้ง
ภายใน สิบเก้า พฤษภาคมนี้ก็แค่ไปแจ้งที่อย.คณะกรรมการอาหารและยาเท่านั้น